เริ่มต้นด้วยเรื่องของนักศึกษานุ่มชั้นปวสคนหนึ่งที่พัทยา
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน กลัวว่าคดีจะเงียบ
ขึ้นก็ไม่รู้ล่ะแต่น้องเขาบอกว่าพอขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ย
ถูกรถกระบะคันหนึ่งนะฮะขับตามมาแล้วก็พุ่งไล่ชนนะฮะ
นี่ครับ จนเขาเนี่ยกระเด็นลงจากรถไปนะครับ
แต่กระบะคันนี้ ยังลากจักรยานยนต์ของเขาไปต่อ
ดูนะฮะ รถจักรยานยนต์ติดหน้ากระบะมาเลยครับ ค่ะโอ้โห
ตัวเขาเนี่ยกระเด็นออกไปแล้วนะค่ะแล้วกระบะคันนี้ก็ไปนู่นฮะ
คนที่เห็นก็ตกใจ เห็นไหม เดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีนึงนะฮะ
ตอนต้นเนี่ยเห็นไหม เขาจะขี่จักรยานยนต์มา
แล้วมีกระบะเนี่ยไล่บี้ตามแบบไฟนะ
ไฟนี่ลุกมาเลยนะครับแล้วก็ไปถึงกลางถนนก่อนที่
กระบะจะไปจอดตรงกลางถนน
แล้วก็ไป นี่นะครับรถกระบะสี่ประตูคันนี้ครับ
พุ่งชนจักรยานยนต์นะฮะลากไปไกลร้อยกว่าเมตรนะครับ
ก็ถอยหลังให้รถเนี่ยหลุดนะครับแล้วก็ขับหนีไปนะครับ
ขับหนีไปแบบไม่ใยดีเลยว่าคนขี่จักรยานยนต์จะเป็นตายร้ายดียังไง
นะคะนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพัทยากลาง
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจกันนี่ฮะน้องเขาบอกร่องรอยยังอยู่เลยพี่
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน รอยรถที่ถูกลากมานะครับ
นายสหรัฐวรรณชัยหรือว่ามิกนะฮะอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาชั้นปวสสองของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
ให้ช่วยติดตามกระบะคันนี้หน่อยนะเพราะกลัวว่าเรื่องมันจะเงียบ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่พัทยานะครับ
ก็ไปคุยกับ มิกหรือว่าสหรัฐคนนี้แหละฮะ
นายสหรัฐเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาก็เจ็บนะวันนั้นแล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองพัทยาเพิ่มเติมมาแล้ว แล้วก็เล่าให้คุณนฤทธิ์ฟังว่าอย่างนี้ครับ
ตามคำบอกเล่าของมิกสหรัฐนะฮะบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคืนวันนั้น
เขากับเพื่อนไปรวมกันห้าคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมืองพัทยานะฮะ
ไปถึงก็ธรรมดาก็ดื่มเหล้ากินดื่มสนุกสนานกัน ในสถานบันเทิงก็เปิดเพลงแบบโอ้โหมันซะด้วย
ทุกคนก็เริ่มเมายอมรับก็ทีนี้ก็ลุกขึ้นเต้นอย่างสนุกสนาน
ระหว่างที่กำลังเต้นกันอยู่โต๊ะข้างเป็นโต๊ะของกลุ่มคนก่อเหตุ ที่มานั่งอยู่ก่อนหน้าพวกเขา อยู่กันประมาณหกคน
หนึ่งในนั้นน่ะมิกบอกว่าหันมามองหน้าพวกผมตอนที่เต้นกันอยู่ เห็นแล้วล่ะดูสายตามองมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ค่ะ
หยุดเต้นเถอะกลับดีกว่า เพราะว่าอีกโต๊ะเนี่ยมองแปลกๆว่ากลัวจะ มีเรื่องนะก็เดินออกมาจากร้าน ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าจะไปไหน ตัวมิกเองก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปแล้วพี่
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานกลับก่อนดีกว่า ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีสวัสดีด้วยนะอุตส่าห์สวัสดีแล้วนะฮะแล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
พอขี่ออกไปถึงแยกไฟแดงห่างจากสถานบันเทิงไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
มิกบอกว่าเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับตามมาด้วยความเร็ว แล้วก็เบรกแบบเกือบจะชนจักรยานยนต์ของมิกกับเพื่อนที่จอดติดไฟแดงอยู่สี่คันน่ะ
ตอนนั้นจอดติดไฟแดงนะแบบขับมาแล้วก็เบรกเอี๊ยดแบบเกือบจะชนอะนะฮะ
พอหันไปดูก็พบว่าคนขับรถกระบะคนนั้นก็คือคนเดียวกับกลุ่มโต๊ะข้างที่มองหน้าพวกเขานะทีนี้ก็ไม่อยากมีเรื่อง
ก็รีบขี่รถไปต่อรถกระบะคันนี้ก็ยังขับตามครับแล้วตอนที่ขับตามก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยฮะ
ก็พุ่งชนเลยพุ่งชนท้ายรถของมิกนะฮะซึ่งอยู่คันสุดท้ายของกลุ่มเพื่อนที่ขี่มาด้วยกันนะครับ
ตัวของมิกเนี่ยพอถูกชนปุ๊บตัวกระเด็นลอยออกมานอกรถจักรยานยนต์
แล้วกระบะก็ลากจักรยานยนต์เข้าไปไกลอีกประมาณร้อยเมตรแล้วก็ไปสะบัดรถเขาหลุดแล้วก็ขับหนีไป
ซึ่งมิกบอกว่าโชคดีมากถ้าผมไม่กระเด็นออกมานะ ก็ติดไปกับจักรยานยนต์ก็ถูกลากไปตายแน่ๆนะครับ ค่ะ
มิกบอกว่าที่เขารอดตายอย่างหวุดหวิดเนี่ย อาจจะเป็นเพราะ พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ห้อยติดตัวก็ได้
นี่ฮะ เขาก็เอาให้คุณนฤทธิ์ดูนะครับบอกว่าเนี่ยฮะหลวงปู่ทวดเนี่ยพ่อให้ไว้ติดตัวเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนี่เองนะครับ
ก็เลยโชคดีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
มองหน้าพวกผมเหมือนอะไรเนี่ยแหละ
เหมือนหาว่าผมเต้นกวนตีนอะไรเห็น
มองหน้าสักพักผมก็บอกชวนเพื่อนผมกลับกลับ

พอถึงผมออกข้างนอกแล้วเขาก็ตามหลังพวกผมมาเลย
แล้วเดี๋ยวมีเพื่อนเดี๋ยวมีคนหนึ่งถามเพื่อนผมว่า
จะรีบไปไหนจับแฮนด์รถเพื่อนผมแบบนี้จับแฮนด์ครับผม
เพื่อนผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะไปทำงาน
เพื่อนผมก็ไหว้กลับ
ไม่กี่นาทีแหละพี่ก็มาเสยเสยท้ายรถมอไซค์ผมปั้ง
แล้วก็ลากผมตั้งลากรถผมตั้งแต่ลูกติเก่าไปถึงฟุตแลนด์นะครับ

กลุ่มเขาเนี่ยไม่ได้ไปเต้นเพื่อจะยั่วยุอะไรอีกฝ่ายเลย
นะเขาก็เต้นตามภาษาของเขาอะ ไม่ได้ตั้งใจเต้นท่ากวนโมโหอะไรเลยนะครับ
ก็แค่คนมาเที่ยวต้องการความสนุกเพลงมันจะให้นั่งเฉยหรือยังไง
นี่ฮะแบงค์กับปอนบอกนะแล้วก็บอกว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ที่เขาจะไปยั่วอารมณ์ฝั่งนั้นนะครับเขากับเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ก็เต้นอยู่ในส่วนในโซนของเขาที่เขานั่งกันอยู่ ค่ะ
คือก็เซ็งเหมือนกันที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ฮะแบงค์กับปอนบอก
รู้สึกเซ็งนะครับก็คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนครับ
ทำไมถึงมาทำกับเราอย่างนี้ถึงเราจะเต้นยังไงมันก็สิทธิ์ของเราครับ

แล้วโต๊ะมันอยู่

พื้นต่างระดับอะครับผมอยู่ข้างบน

แล้วเพื่อนเห็นเพื่อนก็เลยชวนกลับครับ

เราสอบถามไปยังตำรวจ
บอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับก็

ที่ก็สามารถจับภาพรถทะเบียนรถอะไรไว้ได้อย่างชัดเจนนะฮะ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าโอ้โหอุกอาจเหลือเกิน นะคะ
ก็เหมือนที่น้องคนขี่จักรยานยนต์บอก
บอกถ้าตัวผมติดไปด้วยทำยังไง ตายอย่าง เดียว อย่างเงี้ยตายอย่าง เดียวฮะ จริงโอ้โหติดอยู่ ใต้ รถขนาดนั้นจริงๆ ค่ะ